คุณผู้ชมคะเรื่องนี้น่ารักมากค่ะ
ใครจะไปคิดล่ะคะว่าจากอุบัติเหตุรถล้มกลายเป็นพบรัก
คือมีผู้ชายคนนึงเขาขับรถแล้วประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ
แล้วกู้ภัยไปช่วยกู้ภัยเป็นผู้หญิง
แล้วพอไปช่วยก็เจอกันรู้จักกัน
จากวันนั้นจนถึงวันนี้สองปีแล้วนะคะ
จากวันที่ไปช่วยเหลือกันวันนี้เขาแต่งงานกันแล้วคุณผู้ชมที่บุรีรำค่ะ
คือคนเห็นคลิปนี้แล้วก็ต้องแบบอมยิ้มไปด้วยจริง
ด้วยความเรียบง่ายของงานแต่งงานแล้วมันน่ารักมากนะคะ
ก็จะเป็นกู้ภัยอะค่ะเป็นอะไรนะกระบองไฟใช่ไหม

แล้วนี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งตัวชิลมากเลยอะ
ใส่ผ้าถุงใส่เสื้อขาวผู้ชายแบบเจ้าบ่าวเสื้อเชิด

สบายชิลมากน่ารักมากเลยนะคะ
นี่ค่ะเรียบง่ายสุดคนเห็นแล้วชื่นชมมาก

ที่บ้านเจ้าสาวตำบลชุมแสงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
เจ้าบ่าวคือนายเพียรการเถาโมราอายุ สิบเก้า
เจ้าสาวคือนางสาววรดาแก้วกุลอายุสิบเก้าเหมือนกัน
ฝ่ายหญิงเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรมใจปู่อินค่ะ
ฟังเสียงบ่าวสาวกันหน่อยดีไหมคะ
ก็ทักไปคุยคุยกันก่อนแล้วก็เริ่มจีบ

แล้วตอนที่เขามาช่วยนี่ตอนนั้นก็ประทับใจเลยไหมคะ?
ก็ครับชอบเลย
ก็น้องเขาน่ารักดี

เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่รู้ตัวล่วงหน้าค่ะ
ทางหัวหน้ากู้ภัยสยามรมใจปู่อินเซอร์ไพรส์ให้ค่ะ
ตั้งใจจะให้น้องทั้งคู่ภูมิใจในความเป็นกู้ภัย

ก็เมื่อวานเอาอาสาไปเอาผมแดงไปปู
ทำซุ้มกระบองไฟให้รอด
คืออยากให้เขาภูมิใจว่าทุกคนในครอบครัวของกู้ภัยเนี่ย

อบอุ่น คุณผู้ชมแล้วพอยิ่งได้ข้อมูลมามันยิ่งน่ารักค่ะ
พรมแดงที่เห็นเนี่ยค่ะเอามาจากไหนรู้ไหมคะ
จากไหนฮะ วัดนะฮะ ยืมมาจากวัด ยืมมานะ ส่วนกระบองไฟอะ
คือกระบองไฟที่ทางกู้ภัยเขาใช้ในการออกเหตุนะคะ
เอามาทั้งหน่วยเลยทั้งหน่วยกู้ภัยของเขาทั้งหมดที่มี
เวลาประสบเหตุต้องไปให้สัญญาณ ใช่เนี่ยเอามาใช้นี่นะคะ
ขันหมากเจ้าบ่าวที่ไปบ้านเจ้าสาวก็โอ้โหเรียบง่ายมากจริงค่ะ
นี่นะคะที่ยืนเรียงแถวกระบองไฟเนี่ยยี่สิบสองคนนะคะ
ทำคล้ายกับซุ้มกระบี่นะคะก็ลอดซุ้มกันมาน่ารักแบบนี้ค่ะ
แล้วตอนที่นั่งให้สัมภาษณ์นะ พร็อพข้างหลังฉากหลังก็ ค่ะ
โอ้โหเข้ากับบรรยากาศของหญิงสาวเจ้าสาวผู้เป็นกู้ภัยมาก
ค่ะ นี่ค่ะ อ่ามีภาพอันนี้เห็นไหม ด้านหลัง
โรงศพที่เขาบริจักษ์โรงศพอะค่ะ อ่า ใช่ อ่า
นี่ฮะน้องทำงานจิตอาสานะครับ เป็น กู้ภัยน่ารักมาก
พบรักกันนะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเลย
อยากจะรถล้มบ้างจัง อย่าเลย